ดูประเด็นสืบเนื่องจากคำสั่งของหัวหน้าคณะคอสชที่ออกมาเมื่อ สิบหก พฤศจิกายน ค่ะ
คำสั่งที่ สิบหกทับสองห้าหกหนึ่ง เรื่องการขยายเวลาการแบ่งเขตเลือกตั้งสสให้กับกกต.
สามารถทำได้แบบไม่มีกำหนดเพราะว่ากกตเดิมเนี่ยไปกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องเสร็จวันไหนวันไหน
แล้วมันไม่ทันคนก็เอ๊ะวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าตกลงยังไง
เพื่อจะเอื้อประโยชน์ให้กับพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่งหรือเปล่า
เพราะว่าพื้นที่สอสอเนี่ยมันต้องลดลงเดิมเคยมีสามร้อยเจ็ดสิบห้าเขตนะฮะ
เลือกตั้งครั้งนี้จะเหลือแค่สามร้อยห้าสิบเขต
วันนี้นายมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งเป็นหัวหน้าคณะคอสชด้วย
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นักข่าวก็พยายามดักหน้าดักหลัง
นายกลุงตู่ก็ไม่คุยด้วยเลยวันนี้ใช่
ก็มีดรวิศนุเครืองามรองรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนะครับซึ่งออกมาชี้แจงแทนนะครับ
โดยนายวิศนุบอกว่าเหตุผลที่ต้องมีคำสั่งหัวหน้าคณะคอสชดังกล่าว
เนื่องจากต้องการคุ้มครองคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ไม่ให้มีความผิดนะไม่ใช่เอื้อประโยชน์ให้กับพักการเมืองไหน
แล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะขยายการเลือกตั้งเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปด้วย
ก่อนหน้านี้กรกตได้ไปประกาศออกประกาศเรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งสอสอให้แล้วเสร็จ
ภายในวันที่กำหนดแต่ไม่สามารถดำเนินการได้เสร็จสิ้นเรียบร้อย
รวมถึงในกรกตเองก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่
บางส่วนคิดว่าหากต้องเร่งดำเนินการ ถ้าได้แค่ไหนเอาแค่นั้นมันก็จะไม่ดี
ควรทำให้สมบูรณ์แบบดังนั้นแม้กรกตจะเป็นผู้กำหนดเวลาการแบ่งเขตเลือกตั้งว่าเป็นเมื่อไหร่
แต่เมื่อตัวเองทำไม่ทันก็เป็นการมัดตัวเอง
แล้วมีคนร้องเรียนมาที่คอสชกับกตเพราะฉะนั้นคอสชก็เลยต้องออกคำสั่งเรื่องนี้มา
ขณะนี้ยังไม่มีอะไรแสดงว่าเป็นเช่นนั้น มีการร้องเรียนกันมานานแล้วพอสมควรแล้วแล้วก็ได้พิจารณากันมาสองครั้ง กฤษฎีกามันเลยกลายเป็นว่า เขากำหนดไว้ว่าเขาจะต้องทำให้เสร็จภายในช่วงต้นพฤศจิกายนนี่แหละแต่ว่ายัง ไม่เสร็จไงนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ก็เกรงว่า ถ้า ให้ มีเวลาผ่านไป จนถึงการเลือกตั้งมีคนไปร้อง เรื่องเล็กเรื่องน้อย ผมยังเห็นว่าน่าจะ ได้นะ แต่ หลายคนก็บอกอาจ จะเสี่ยงแล้ว ก็มีคนเจ้าถ้อยหมอความก็บอกแล้วว่า
เดี๋ยวเลือกตั้งเป็นโมคะขึ้นมาในอนาคตก็จะยุ่งก็ต้องออกคำสั่งแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ
ขณะที่พลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะเลขาธิการคสชนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้นะฮะพลเอกอภิรักษ์
พลเอกอภิรัตยืนยันต่อที่ประชุม ของสำนักงานเลขาธิการคอสชนะครับ ยืนยันว่ายังคงเดินหน้า
สนับสนุนทุกภาคส่วนในการเตรียมตัวสู่การเลือกตั้งสอสอตามกรอบเวลาเดิมแบบไม่เปลี่ยนแปลง
พร้อมเห็นว่ามีบางประเด็นที่ไปตีความคำสั่งของหัวหน้าคณะคอสชในทางที่คลาดเคลื่อน
ขณะที่ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตนายอิทธิพรบุญประคองนะครับ
วันนี้ก็ชี้แจงถึงเรื่องนี้บอกว่าความจริงแล้วกรกตเนี่ยสามารถแบ่งเขตพื้นที่เลือกตั้งสอสอเบื้องต้นเสร็จไปแล้วนะ
ตั้งแต่วันที่ห้าพฤศจิกายน แต่บังเอิญทำไม่ทันกำหนดเพราะว่ามันมีช่วงเวลาที่ท่านอิทธิพรเนี่ยต้องไปผ่าตัดตา นะ
กำหนดไว้เงื่อนเวลาไม่ได้แตกต่างกันครับว่าการแบ่งเขตเนี่ยต้องทำให้แล้วเสร็จก่อนวันที่กฎหมายเลือกตั้งสสมีผลใช้บังคับ

อะไรที่กระทบกับการเลือกตั้ง ท่านจะให้ความมั่นใจกับ บรรดาพรรคการเมืองยังไงเพราะว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการส่งผู้สมัครว่าเขาจะได้รับความเป็นธรรมไม่ได้ถูกผู้มีอำนาจเข้ามาแทรกแซง
ความมั่นใจที่ให้ได้คือกกตมีหน้าที่แบ่งเขตและกกตมีหน้าที่แบ่งเขตตามกฎหมายตามหลักเกณฑ์ต่างๆก็ตามกฎหมาย
แล้วก็ที่แน่ๆคือกกตต้องแบ่งเขตให้ทันและจะทำให้ทัน ภายในวันที่สิบเอ็ดธันวาครับ
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสจะมีผลบังคับใช้ สิบเอ็ด ธันวาคม
กรกตออกระเบียบไว้ว่าจะแบ่งเขตเลือกตั้งสอสอให้เสร็จห้าพฤศจิกายน
เอาเป็นว่าตอนนี้กรกตมีมติแล้วนะครับว่า
ระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนจะเป็นช่วงรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนและพรรคการเมือง
เกี่ยวกับการแบ่งเขตเลือกตั้งสอสอใหม่นะฮะ
และจะแบ่งเขตเลือกตั้งสอสอทั้งห้าสิบเขตให้เสร็จ
ภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ นั่นเท่ากับว่ารถแมพเลือกตั้ง
จาก ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ทีนี้มาดูความคิดเห็นและความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองช่วงนี้กันหน่อยนะคะ

มีความเห็นจากหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ค่ะนายอภิษฎเวชชาชีวะนะคะ
ก็พูดถึงการเปิดตัวอดีตสสอดีตรัฐมนตรีที่ไปร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ
จนทำให้แก่นนำพักพลังประชารัฐออกมาบอกว่ามั่นอกมั่นใจ
จะได้เก้าอี้สอสอเขตจำนวนค่อนข้างมาก
บอกว่าอย่างน้อยเนี่ยร้อยห้าสิบแน่เนี่ยนะคะ
ว่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีทำงานการเมืองโดยไม่ใช้อำนาจรัฐเข้ามาเอาเปรียบหรือเปล่า
ถ้าต้องการให้ประเทศเดินหน้าไปอย่างราบรื่น

คอสชก็ไม่ควรเข้ามาแทรกแซงกระบวนการเลือกตั้ง
ขอให้กรกตพิสูจน์ความเป็นอิสระและความเป็นมืออาชีพ
ว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งจะไม่ถูกแทรกแซงจากผู้มีอำนาจ
เพราะอยู่ดีจงใจจะไปแบ่งเขตเลือกตั้งของอดีตสส
เพื่อความได้เปรียบเสียเปรียบก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะ
คุณอภิษฎก็บอกว่าก็ไปรู้มาว่ามีคนไปต่อรองกับอดีตสส
พยายามจะเอาเรื่องนี้มาต่อรองว่าถ้าไปอยู่พักนั้น
ก็จะแบ่งเขตเลือกตั้งให้แบบนี้แบบนั้นอะไรแบบนี้
คุณอภิษฎก็เลยบอกว่าขอร้องเถอะอย่าทำแบบนี้
เพราะพักท่านก็มีความได้เปรียบในเรื่องอื่นอยู่แล้ว
ท่านก็หลบเลี่ยงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูลในหลายเรื่องอยู่แล้ว
ถ้าทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยความเสียหายก็คือประเทศไทย
พรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้มีแกนนำหลายคนนะคะ
ยื่นหนังสือลาออกเพราะว่าจะไปร่วมงานกับพักไทยรักษาชาติ
นำโดยนายจตุรนฉายแสงนายวุฒิพงศ์นางธิติมาฉายแสง
นายนิคมวัยรัฐพาณิชย์นางสาวอนุตมาอมรวิวัฒน์
นายประพัฒน์จงสงวนรวมถึงแกนนำนปชอย่าง
นายนัทธวุฒิสายเกลือและนายวีรการมุสิกพงศ์ค่ะ
นี่จะไปอยู่พักไทยรักษาชาตินะคะ

นายจตุรนบอกว่าการย้ายพักครั้งนี้ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับพักเพื่อไทย
แต่เป็นการแก้เกมตามกติกาของรัฐธรรมนูล
เพื่อต่อสู้กับดักนักการเมืองที่มุ่งให้มีผลเสียต่อฝ่ายประชาธิปไตย
พรรคนี้เป็นยานพาหนะที่จะทำให้นักการเมืองและพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย
หลีกเลี่ยงกับดัก ตามระบบกติกาที่ถูกวางไว้
เพื่อจะก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางในการพัฒนาประเทศชาติร่วมกัน

เขาก็เลยบอกว่าเหลือแค่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
กับนายวัฒนาเมืองสุขแล้วหรือยังไงนะฮะ

หลังจากเมื่อวานเปิดตัวผู้ที่มาสมัครเป็นสมาชิกพัก
ทั้งอดีตสสแล้วก็รัฐมนตรีกันอย่างคึกคักยิ่งใหญ่นะครับ
อย่างเช่นนายปรีชาและนางเปล่งมณีเร่งสมบูรณ์สุข
อดีตรัฐมนตรีแล้วก็อดีตสสจังหวัดเลยของพักเพื่อไทยนะฮะ

ทีแรกมีชื่อของสดใสรุ่งโพทองด้วยนะ

เป็นอดีตผู้สมัครสอสอปฐุมธานีของพักชาติไทยพัฒนา
ทีแรกมีข่าวว่าจะมาสมัครเป็นสมาชิกพัก
พลังประชารัฐในวันนี้ด้วยปรากฏว่าไม่ได้มานะครับ
คือมีรายงานข่าวว่าเจ้าตัวบอกว่า

จะได้รับการจัดสรรให้ลงสมัคร
รับเลือกตั้งในเขตไหนอะไรยังไง
ยังไม่ชัดเจนก็เลยยังไม่มาสมัครเป็นสมาชิกพักในตอนนี้
เพราะว่าของเขาก็รู้สึกว่าจะล้นเขตกันอยู่